เดี๋ยวขออนุญาต ท่านหัวหน้าคะเดี๋ยวจะขอ

นี่คันไหนเรา
เดือนนู่น

สุดท้ายเมื่อเวลาสุดท้าย
สุดท้ายเมื่อเวลาสุดท้าย
สุดท้ายเมื่อเวลาสุดท้าย
ว่าเลย
เขตพิษโลกแล้ว เราเลี้ยวเข้า

เจ้า รวมโล ว่า ไอ้ต้น

อ๋อ เหรอ เขียวเลยนะ
มามามา
ไง ไม่ต้องลงแล้วมั้งงั้นน่ะ
คลิป
ด้วยเด้อ
เครื่องกับเครื่องครับครับเอ้า ได้ไป
เหมือนกับม็อบอะไรไอ้เสื้อแดงตอนนั้นน่ะมานี่เต็ม
ขับไม่ได้
ต่างๆได้ตัวลูกคุณโม่ต่างๆมาได้
เจอ